ตอนที่น้องไปใส่คีโมน้องทรมานค่ะ

เขาให้ไปทำคีโมอยู่สามปีแล้วก็เราไปทำอยู่ได้สี่เดือน

จากบ้านไปเชียงใหม่สองร้อยกว่าโลค่ะ

เขาจะโซมน้ำหนักลดกินไม่ได้

เลือดเขาออกตามจมูกอะไรบ้างครับผม

ให้แต่อายเหินห่างคือเป็นลายต่างแค่น้อ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับมาแล้วครับความสุขความสนุกสนานนะครับ
กำลังใจแรงบันดาลใจโอ้เต็มรายการไปหมด แน่นอนที่สุดครับ ค่ะ
เรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
สู้กันเป็นประจำสู้กันมาหลายปีแล้วนะครับและตอนนี้ก็เป็น
ทีของนักสู้ที่เรียกว่าเป็นเด็กกันบ้างเป็นเยาวชนนะครับ
ในตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว

จิ๋วฮะถึงจะเป็นเด็กถึงจะเป็นเยาวชนนะ
แต่ก็มีนักสู้รุ่นจิ๋วบางคนเกือบทำล้านแตกครับ
เคยเกือบเกิดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้น
ทุกคนที่มายืนบนเวทีนี้มีความหวังแน่นอนกับสิบเพลงและเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
คุณผู้ชมคะรอยยิ้มและกำลังใจสำคัญมากสำหรับครอบครัวนี้
เพราะว่าครอบครัวนี้ค่ะรอยยิ้มเหลือน้อยเงินทุนก็เหลือน้อยเวลาที่จะอยู่ด้วยกันก็เหลือน้อย
วันนี้พี่สาวพี่สาวคนหนึ่งในครอบครัวนี้
เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะหาเงินไปรักษาน้องของเขาให้ได้
น้องเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดนะคะซึ่งโรคนี้ต้องใช้เงินเยอะจริง
วันนี้เราจะช่วยกันประคับประคองครอบครัวนี้อย่างสุดความสามารถ
แต่ก่อนอื่นไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อน
ค่ะ สู้ต้องขายให้หมด
สวัสดีเจ้า น้องจื่อเด็กหญิงลัญชิดา นามสกุลสรเสริญเจ้า
จื่อเล่นน้องจือนะข้าวฟาง อายุ สิบสอง ปี เรียนอยู่โรงเรียนบ้านห้วยไคร้
ชั้นป หก เจ้า จังหวัดพะเยา ครอบครัวของหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด คนค่ะ
มีปู่ย่าอาน้องและหนูค่ะ
พ่อกับแม่แยกทางกันค่ะ
แล้วก็ทิ้งหนูให้อยู่กับปู่กับย่าค่ะ
ปู่ของหนูชื่อปู่อ่อนค่ะ อายุ หกสิบสอง ปีค่ะ รับจ้างก่อสร้างค่ะ
หนูสงสารปู่เพราะว่าปู่แก่แล้วต้องทำงานหนักค่ะ
ปู่ของหนูตามองเห็นข้างเดียวค่ะ
ตาอีกข้างหนึ่งของปู่เป็นมาตั้งแต่เกิดมองมัวมัวค่ะ อาจจะไม่ค่อยเห็นค่ะ

ถ้าเราไปทำงานรับจ้างมาวันหนึ่งก็ตกสามร้อยห้าสิบ แล้วก็มาให้หลานมันก็ไม่พอกินครับวันหนึ่ง
บางวันก็มีบางวันก็ไม่มีบางทีฝนตกก็ไม่ได้ทำงาน
บางทีก็ไปงานเขาก็หมดก็ไม่มีทำครับ
ก็เราไม่มีเงินก็กลัวหลานไม่ได้กินอะไรครับก็ห่วงหลานมากครับ
ย่าชื่อย่าภูค่ะ ย่าหนูรับจ้างเกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกผักค่ะ
ย่าหนูเป็นคนใจดีค่ะ หนูเรียกปู่กับย่าว่าแม่กับพ่อค่ะ
ข้าวฟ่างแพทแชมป์เป็นพี่น้องท้องเดียวกันสามคนนี่จ้ะ
แต่พ่อแม่เขาทิ้งหมดไปมีใหม่จ้ะเขาเอาไปปล่อยไว้ที่บ้านทวดเขาจ้ะ
ยายก็ไปเก็บมาเลี้ยงยายก็สงสารหลานอีกสองคนนะเป็นลูกของลูกชายคนเล็ก
มาเฟืองกับน้องก้าวสองคนนี้พ่อเขายังดูอยู่จ้ะ
ผมชื่อเกรียงไกร สรเสริญ เป็นพ่อของน้องมะเฟือง และน้องก้าวหน้า
ผมเลิกกับแม่เขาตอนได้สองปีกว่าๆครับผม
ต้องดูแลน้องคนเดียวพร้อมกับปู่กับย่าช่วยดูแล
น้องมะเฟืองป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ตั้งแต่อายุหกขวบตอนนี้อายุเก้าขวบ
น้องได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่
แต่ตอนนี้น้องขาดการรักษามา สี่ห้า เดือน

เพราะไม่รู้จะทำยังไงค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะสูง

พ่อจะพยายามหาตังค์ไปรักษาน้องให้ได้ครับผม
หนูสงสารน้องหนูที่ชื่อมะเฟืองค่ะ
เพราะว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ
ถ้าน้องไม่ได้รักษาโรคน้องก็จะกำเริบ

น้องหนูไม่ได้ไปเรียนหนังสือ
คุณหมอบอกว่าถ้าน้องไปเรียนน้องก็จะติดเชื้อค่ะ
สงสารมะเฟืองจากที่เป็นมะเร็งนั่นน่ะ
มีอะไรก็ต้องหามาไม่มีก็ยืมหนี้ยืมสินเข้ามาจ้ะ
บ้านทั้งหลังก็ขายไปเลี้ยงหลาน

รักษามะเฟืองมาสามปีแล้วจ้ะ
เวลาเขาเป็นเขาทรมานมากเลยจ้ะ

น้ำมูกเขาออกมาจะเป็นเลือดหมดจ้ะ
ปอดเขาก็เป็นน้องตับก็เป็นน้อง
แล้วก็หัวใจโตมาทับปอดทับอะไร

หมอนัดมาเฟืองยี่สิบห้าเมษาแต่ไม่มีตังค์ไปค่ะ

ค่ารถสองคนมันก็สองร้อยกว่าบาท

ไปครั้งหนึ่งก็หมดไปหลายพันเหมือนกันค่ะ
บางทีหมอก็ให้นอนเป็นสองอาทิตย์
บางทีก็อาทิตย์บางทีก็สิบวันจ้ะ
ข้าวฟ่างนี่เขารักน้องรักมะเฟืองมากเลยค่ะ
เขาสงสารน้องเขาอยากให้น้องหาย
เขาไปรับจ้างล้างจานร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
บางทีกับข้าวเขาเหลือเขาก็ห่อมาให้น้องกินค่ะ
บางทีมีนิดเดียวเขาก็แบ่งกันกิน
นี่คือมะเฟืองน้องหนูคนที่หนูเป็นห่วงที่สุดค่ะ
พี่อยากบอกมะเฟืองว่าพี่รักมะเฟืองนะ
พี่อยากหาเงินให้มะเฟืองไปรักษา

ก็จะเอาผักที่ย่าเก็บไว้ไปขายตามหมู่บ้านค่ะ
เดินขายกันห้าคนพี่น้องค่ะ
ระหว่างเดินไปหนูกับน้องก็จะคุยเรื่องใครขายหมดก่อนคนนั้นชนะค่ะ

ไปขายกันห้าคนก็จะได้ประมาณร้อยกว่าบาทค่ะ
ภูมิใจที่หนูได้ช่วยย่าค่ะ
ความสุขของหนูคือการขายผักค่ะ
แบ่งเบาภาระผู้ใหญ่แล้วก็รอยยิ้มของทุกคนในบ้านค่ะ
ตอนนี้บ้านที่อยู่ของหนูเป็นบ้านเช่าค่ะ
ถ้าไม่มีเงินให้เขาเขาก็จะมายึดไปแล้วค่ะ
พวกหนูกับน้องๆก็จะไม่มีบ้านอยู่ค่ะ
หนูอยากไปร้องเพลงเพราะว่าหนูจะได้เงินมารักษาน้อง

ก็มาในรายการของเราเพื่อเป็นนักสู้ชีวิต
จะมาเอาเงินทุนจากรายการของเราเท่าไหร่เดี๋ยวคงจะได้ทราบกัน
ตอนนี้ก็มาพบกับน้องข้าวฟ่างครับ
แรงกายแรงใจที่มีอยู่จะขอสู้กับโรคร้ายในตัวน้อง

ขอต้อนรับน้องข้าวฟ่างนะครับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

งั้นแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัญชิดาสรเสริญ
อายุ สิบสอง ปีเรียนอยู่โรงเรียนบ้านห้วยไคร้จังหวัดพะเยา จังหวัดพะเยาทางเหนือนะครับ
วันนี้ ก็เป็นตัวแทนของครอบครัวนะครับ
วันนี้มากันครบเลยนะครับทั้งครอบครัวที่เห็นในภาพชีวิตเมื่อสักครู่นี้นะครับ

วันนี้อยู่ข้างล่างเจ็ดชีวิตนะครับนั่งเชียร์อยู่
ก็เริ่มตั้งแต่มีคุณปู่อ่อนนะครับคุณย่าภูคุณอาไกรนะครับ
แล้วก็น้องมะเฟืองนี่นะครับน้องก้าวน้องแชมป์แล้วก็น้องแพทย์สวัสดีทั้งหมดเลยนะครับ

คุณปู่คุณย่า ก็คือเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณพ่อของน้องข้าวฟ่าง ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องข้าวฟ่างเนี่ยก็คือแยกกันอยู่ นะครับ ค่ะ
ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือคุณอาคุณอาไกรก็เป็นน้องชายของคุณพ่อ
ยกมือหน่อยลูกใครเป็นลูกคุณอาไกลบ้างยกมือ
น้องมาเฟืองกับน้องก้าว ส่วนถัดไปน้องแชมป์ น้องแชมป์น้องแพท ค่ะ

เป็นพี่น้องเราแท้เลยใช่ไหมครับเราเป็นคนโต

ว่าเป็นสายเลือดเดียวกันหมด
ณปัจจุบันอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเป็นบ้านเช่าหรือว่าบ้าน

เป็นบ้านเช่านะคะคุณย่าอยู่กันหมดเนี่ยพร้อมหน้าพร้อมตากันตรงนี้
ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่มากในภาพชีวิตของข้าวฟ่างความสุขของข้าวฟ่างคือทำอะไรลูก
ค่ะแบ่งเบาภาระผู้ใหญ่แล้วก็เห็นรอยยิ้มของทุกคนในบ้านค่ะ

ก็กวาดบ้านถูบ้านล้างจานซักผ้าค่ะ

เราต้องดูแลน้องยังไงบ้าง
ก็อย่าให้น้องดื้อค่ะ ห้ามดื้อกับย่าค่ะ
แล้วน้องแต่ละคนดื้อไหมใครมีนิสัยยังไงมั่งไหนลองบอกนิสัยน้องเราสิ
แพทเขาชอบเต้นค่ะ

ดื้อนิดนึงอันนี้อันดับหนึ่งเลยไหม

อันนี้น่าจะเล็กเล็กสุดไหม

อายุน้อยที่สุดในแก๊งเราห้าคนนี้นะ
ทำไมเขาตัวกระเปี๊ยกเดียวทำไมเขาดื้อสุดเลยล่ะคะข้าวฟ่าง
เขาชอบเอาไม้มาไล่ตีหนูค่ะ
ทำไมเราถึงเอาไม้มาไล่ตีพี่เข้าฟ่างล่ะคะ

โดนเขาเอ็ดใช่ไหมเพราะว่าเราดื้อใช่ไหมส่วนถัดมาแชมป์นี่เป็นไงคะ
ดื้ออยู่อะแชมป์ยืนขึ้นครับอย่างแชมป์
นี่เขาดื้อเรื่องอะไรบ้าง ก็ชอบเอาของที่หนูห่วงมากมาเล่นค่ะ
คนสุดท้ายเลยคนนี้เป็นไงมะเฟือง

ไม่ดื้อมะเฟืองนิสัยเป็นยังไงคะข้าวฟ่าง
ดีค่ะแล้วก็หนูบอกอะไรก็เชื่อฟังค่ะ
เฟืองน่ารักมากลูกนั่งลงก็ได้นะ
ห้าคนตรงนี้ห่วงใครที่สุด

เพราะว่ามะเฟืองเขามีโรคด้วยค่ะ

ข้าวฟ่างมะเร็งในเม็ดเลือดคืออะไรรู้จักไหม

แล้วทำไมเราถึงห่วงมะเฟืองมากที่สุด
เพราะว่าตอนที่น้องไปใส่คีโมน้องทรมานค่ะ
อาการเป็นยังไงคะในความทรมานที่เข้าฟ่างเห็น
น้องเจ็บค่ะแล้วก็น้องร้องด้วยค่ะ

น้องเขาเริ่มเป็นตอนกี่ขวบรู้ไหม
เป็นตอนหกขวบหกเจ็ดแปดเก้าสามปี
คุณย่า ตั้งแต่เริ่มแรกขอย้อนไปสักนิดหนึ่งคุณย่า
พอเริ่มแรกเนี่ยที่มะเฟืองเขาไม่สบาย
ตอนนั้นฐานะที่บ้านยังพอไหวอยู่ไหมคะ
มันก็เหมือนเดิมตั้งแต่เอาเด็กมาเลี้ยงมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยค่ะ

เห็นบอกว่าแต่ก่อนมีบ้านของตัวเอง
จ้ะ แล้วก็มาขายทั้งไปหาหมอทั้งเลี้ยงพวกเขานี่จ้ะ

เขาให้ไปทำคีโมอยู่สามปีแล้วก็เราไปทำอยู่ได้สี่เดือนแล้วก็ไม่มีเงินเดินทางจากบ้านไปเชียงใหม่สองร้อยกว่าโลค่ะ
ต้องไปคีโมที่เชียงใหม่จากพยาวไปเชียงใหม่ใช่ไหมฮะ
คือพอเริ่มรู้ว่าเป็นเนี่ย การรักษา ก็คือฉายแสงเลยเหรอฮะ

ยังไม่จบคอร์สแรกแล้วคุณหมอให้ทำอะไร

เพราะว่าอะไรถึงให้เคมีไม่จบคอร์สคุณหมอให้หยุดหรือเราไม่มีเงินเราไม่มี

ไปเริ่มหนึ่งตลอดเวลาครับผม
อาการของเขาตอนที่ไม่ได้ไปหาคุณหมอไม่ได้ไปรักษามีอาการยังไงบ้างพี่ไก่
เขาจะโซมน้ำหนักลดกินไม่ได้

เลือดเขาออกตามจมูกอะไรบ้างครับผม
จะไข้แบบ สี่สิบสอง สามสิบเก้า ตลอดเวลา

กินยาพาราแป๊บเดียวก็ขึ้นขึ้นอย่างนี้
ณตอนนี้ขาดการไปหาหมอมานานเท่าไหร่แล้วคะ

อาการของน้องตอนนี้เป็นไงบ้างพี่ไกร
น้องก็ดูยังดูแข็งแรงดีครับผม
เพราะยังมียาอยู่ในตัวน้องอยู่
อีกหลังจากนี้ประมาณอีก สามสี่ เดือนน้องก็จะทรุดแน่นอน

ณตอนนี้เป็นยังไงมั่งเวียนหัวไหม

เคเดินได้ปกติกินข้าวได้ไหม

กินข้าวได้แต่เดี๋ยวพออาการมันกำเลิบมันจะเป็นยังไง
เราจะรู้สึกยังไงบ้างในร่างกายเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ

แล้วเวียนหัวแล้วเป็นยังไงอีกอาเจียนไหม

เวลาทานข้าวไม่ได้แล้วหนูรู้สึกยังไงมั่ง

หิวใช่ไหมหิวแต่กินเข้าไปไม่ได้
แล้วหลังจากที่หนูไปให้ยามาลูกที่ไปหาหมอแล้วหมอให้คีโมมา หนูรู้สึกยังไงมั่งหลังจากให้ยา
กินข้าวไม่ได้แล้วก็อ้วก
มันปวดไหมลูกหลังจากให้ยาเสร็จหนูปวดทั้งตัวเลยไหม

เวลาหนูเวียนหัวหนูปวดหัวแล้วรู้ว่าจะต้องไปให้ยาหนูกลัวไหม

เอาล่ะชีวิตก็ต้องสู้กันไปค่ะ
ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งและวันนี้ค่ะหนึ่งในหนทางของครอบครัวนี้คือรายการของเรา
และ ข้าวฟ่างจะเป็นตัวแทนครอบครัวเพื่อหาหนทางรอดให้กับทุกคนที่นั่งอยู่ตรงหน้านี้
เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันก่อนที่จะมาคุยต่อกับครอบครัวนี้เพราะว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพหรือเรื่องปากท้องก็ดี
พี่เป๊กจะให้ข้าวฟ่างเล่นเกมก่อนแต่ว่าก่อนจะเล่นเกมอยากจะบอกอะไรกับครอบครัวที่นั่งอยู่ด้านล่างบ้าง
หนูจะหาเงินให้ได้นะ
ไปลงไปกอดกันทีนึงเพื่อเป็นกำลังใจ

ช่วยน้องให้ได้นะลูกนะ ลมหายใจน้องอยู่กับน้องคนเดียวนะ
วันนี้น้องข้าวฟ่างนะฮะเป็นความหวังเดียวเลยนะครับสำหรับครอบครัวนี้

พร้อมค่ะ พร้อมนะ เอาละครับก็เหมือนกับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ
ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้แล้วย่อมมีเป้าหมายทุกคน
และเป้าหมายของน้องข้าวฟ่างขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ต้องการเงินทุน
จากรายการของเราเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นบาทค่ะ หกหมื่นบาท
หมื่นบาท ข้าวฟ่างคะ ทำไมตัวเลขของหนูถึงเป็นเงินหกหมื่นบาทคะ
แค่ไปต่อลมหายใจให้น้องหนูก็พอใจแล้วค่ะ
หกหมื่นบาทเนี่ยประทังได้นานเท่าไหร่อาไก่
ทั้งค่ากินค่ารักษาคนทั้งหมดในครอบครัวนี้หกหมื่น

นี่คือความหวังเพียงต่อลมหายใจได้แค่สองสามเดือน

ก็ถ้าจะรักษากันให้หายจริงเนี่ยอาจจะต้องใช้มากกว่านั้น
แล้วจะต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
เอาละครับน้องข้าวฟ่างหกหมื่นสี่เพลงเท่านั้นเองในรายการของเรา
มีตัวช่วยให้สามตัวช่วยตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ
มาถึงเพลงแรกเลยนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับ

นั่นคืออินโทรเพลงแรกของข้าวฟ่างค่ะ

ดีเลยเพลงนี้เคยร้องไหมครับ
ไม่เคยร้องค่ะแต่เคยฟังค่ะ
แล้วถ้าจะต้องร้องวันนี้ให้ถูกต้องหมดเลยได้ไหม

นี้ต้องเล่นอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์หยุดเพราะยังไม่มีเงินที่เราสะสมเอาไว้
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแรกเลยนะครับของนักสู้รุนจิ๋วของเรา

เรามีตัวช่วยให้ใช้ได้ตั้งแต่เพลงนี้เลยนะครับหกแผ่นป้าย

กันทีเดียวนะครับไม่ใช้ตัวช่วยครับพี่ใหญ่ของเราวันนี้พี่ข้าวฟ่างนะครับ
น้องทั้งสี่คนนี่เอาใจเชียร์ด้วยนะวันนี้พี่เขามาร้องเพลงเพื่อปากท้องของพวกเราเลยนะ
พร้อมกันหน่อยว่าพี่ข้าวฟ่างสู้
หนึ่งสองสาม พี่ข้าวฟ่างสู้สู้ โอ้ย
ได้กำลังใจจากน้องแล้วนะ
พร้อมนะครับ เพลงที่หนึ่งครับ พร้อมค่ะ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
แปลว่าหยังน้ออ้ายกับอาการเปลี่ยนไปหลายอย่าง
บ่จบบ่หายแต่อายเหินห่าง

กะจักมันยุ่งกะจักมันหยังอิหยังแน่
แต่บ่แคร์กันคือเก่าเลยเนาะ
คิดหลายอยู่เด้ฮู้บ่
จักอ้ายเป็นอิหยัง
บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิม

อย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง
บอกกันแน่ติถ้าอายสิหนีไกลทาง
อย่าสิลอยแล้วก็ห่าง
ให้นางเป็นผู้แพ้
ฮักแท้เดเดอ้าย ฝากดวงใจกับอ้ายนานนาน
เพราะเชื่อเพราะหวังกับคำฮักกัน ผู้ใดมาปันบ่แค
ก็คิดว่าแม่นก็คิดว่าคักคือดีดี แต่มื้อนี้อ้ายคือเปลี่ยนคักแท้
ช่วยบอกให้น้องฮู้แหน่ สถานะน้องคืออิหยัง
บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิมอย่าเชื่อนิ่มนิ่ม
อย่าทิ่มให้เจ็บย้อนหลัง บอกกันแน่ติถ้าอ้ายสิหนีไกลทาง
อย่าสิลอยแล้วก็ห่าง หาทางสิเทน้อง
เห็นมะเฟืองเขาไม่ได้ไปตามคุณหมอนัดอาการเขาเป็นยังไงบ้าง

น้ำมูกก็จะเป็นเลือดค่ะ ปวดหัวค่ะ กินข้าวไม่ได้ อาเจียนตลอดเวลาค่ะ

ทำไมหนูถึงมีความคิดว่าหนูอยากจะไปล้างจาน
หนูอยากช่วยครอบครัวค่ะ